ที่แล้วเราบอกไปแล้วใช่ไหมว่าบ้านใดเปิดไฟแว๊บ
บ้านใดเปิดไฟแวบแวบแวบแวบแวบแวบแวบแวบแวบแวบ
ที่มาร้องม่วนกันอยู่อย่างนี้ไม่ใช่อะไร
เราก็เลยดึงตัวน้องมาเมาส์ม่วนอีหลี

กระโดดขึ้นเวทีหมอลำระเบียบวัฒนศิลป์ไปเลยสามคืนรวดพี่จ๋า
แล้วคือแฟนเนี่ยกรี๊ดสนั่นลั่นหน้าห้านกันเลยจ้ะ
เราเจอน้องอิงฟ้ากับเพื่อนมิสแกรนด์ทั้งสิบตำแหน่งแวะ
เยี่ยมเยือนบันเทิงไทยรัฐกันแบบจุใจเลย
ขึ้นโชว์บนเวทีหมอลำระเบียบวาธศิลป์คุณผู้ชม
ฟ้าบอกพี่หนูดีใจมากเลยที่ได้สร้างความสุขให้กับแฟน
ส่วนตัวเนี่ยฝันที่ไม่เคยฝันฝันที่ไม่กล้าฝัน
แล้วมันฝันไปแล้วตอนนี้แล้วเป็นจริงด้วยคุณผู้ชมค่ะ
กับการเป็นนักร้องเป็นศิลปินเพราะว่า
คุณพ่อน้องอิงฟ้านี่นะคะเขาอยากเห็นลูกจับไมค์ร้องเพลง

คือวันนี้ที่อิงฟ้ามายืนบนเวทีจริงอดคิดถึงคุณพ่อไม่ได้เหมือนกัน
ส่วนไอ้ท่าเต้นที่หลายคนเต้นตามกันอีกแล้วนะ
นอกจากท่าเต้นตอนเปิดตัวบนเวทีชุดว่ายน้ำ

นะฮะเป็นท่าเต้นแว๊บนะฮะเออแฟนคลับก็ชอบให้เต้นโชว์อีก
อิงฟ้าบอกเลยว่าน้องนอลลี่นี่นะคะนางงามอีกคนนึง
ก็เลยบอกน้องว่าพี่ขอเอาร้องไปโชว์บนเวทีแล้วกัน
ระเบียบวาธศิลป์จัดไปเต็มเลยแว๊บสนั่นเวทีเลยจ้า
นอรี่ช่วยคิดว่าเฮ้ยปรึกษากับนอรี่มิสแกรนกะบี่ค่ะว่าแบบพี่อยากจะร้องเพลงแว๊บ

เดี๋ยวไม่ได้ ทำอันนี้ค่ะทำอันนี้ อ่าแต่
คุณผู้ชมที่แบบว่าชุดว่ายน้ำ
แต่ล่าสุดเนี่ยค่ะอย่างที่เชอรี่บอกไป

เขามีท่าเต้นด้วยนะหางเครื่องเขาอะ
คุณนิดนึงซิขึ้นบานไดเปิดไฟแบบแบบเฮ้ย
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้คุณผู้ชมบ้านไหนเปิดไฟแวบ

มันว่าด้วยเรื่องหมอลำมันฮิตมากแล้วคือแบบว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ
บ้านไหนเปิดไฟแว๊บเนี่ยเราก็มารวมตัวกันแล้วไปไหนรู้ไหมคะ

กล้องซูมเดี๋ยวพี่แจ๊คสักครู่เดี๋ยวพี่แจ๊คทำท่ามาสักครู่อีกทีได้ไหม บ้านไหนเปิดไฟแวบ
คุณค้างข้าวแป๊บไป

เชอรี่ฉันอุตส่าห์เตรียมตัวมา